ขาหมูที่พุ่งขึ้นไปกิโลละเกือบสามร้อยเนี่ยนะคะ

วันนี้ก็มีเจ้าของฟาร์มหมูที่ระยองนะคะ
บอกว่าหมูแพงและขาดตลาดได้ยังไง
เพราะว่าฟาร์มหมูของเขาเนี่ยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตัว
เขาขายกิโลกรัมละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
แต่ว่าไม่มีคนซื้อขายไม่ออก

คนก็เดือดร้อนหมูก็แพงแต่เนี่ยกิโลละหกสิบบาททำไมไม่ซื้อนะคะ

มีมาตรการป้องกันโรคอย่างหนาแน่นของเขาเป็นหมูคุณภาพด้วย

เนี่ยนะคะเจ้าของฟาร์มก็สอบถามไปที่ผู้ซื้อก็คือพ่อค้าคนกลางพ่อค้าคนกลาง
บอกเป็นไปตามกลไกตลาดเขาก็ยิ่งแปลกใจ
เพราะว่าเอ้าหมูขาดตลาดจนราคาหน้าเขียงมันพุ่งกระฉูด

ของเขาหกสิบ หกสิบบาทต่อกิโลไม่ใช่ร้อยร้อยสิบด้วยตามราคากลางอะนะคะ
เพราะฉะนั้นอยากให้ภาครัฐตรวจสอบหน่อยเกิดอะไรขึ้นกับวงการผู้ค้าหมู
แล้วขอให้รีบแก้ก่อนที่เกษตรกรที่เลี้ยงหมูจะตายกันหมดนะคะ
วันนี้ค่ะทั้งประสุทธิ์พาณิชย์เกษตรจังหวัดระยองก็ลงไปเลยค่ะ
ฟาร์มหมูแห่งนี้นะคะฟาร์มหมูหกสิบบาทเรียกอย่างนี้แล้วกันนะคะ
ไปดูซิว่าที่เจ้าของฟาร์มหมูออกมาเปิดเผยเรื่องราคาหมูและไม่มีคนซื้อเนี่ย
มันเป็นยังไงกันแน่นะคะ ที่มาที่ไปนะคะแต่ก็เป็นเรื่องดีที่ออกมาเปิดเผยนะคะครับ
พาณิชย์จังหวัดระยองเนี่ยอธิบายแบบนี้นะคะจากการตรวจสอบเขาพบว่าฟาร์มนี้เป็นคู่สัญญากับบริษัทในการ เลี้ยงหมู อ่า
แล้วก็มีการประกันราคาอยู่ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ซึ่ง หกสิบ บาทมันก็ต่ำกว่าราคาตลาด
แล้วก็จะมีการประสานทางบริษัทคู่สัญญามาตรวจสอบสัญญาดูว่าสัญญาเป็นธรรมกับคนคนเลี้ยงหรือเปล่า
เตรียมนำเสนอเรื่องนี้ไปที่กระทรวงเพื่อตรวจสอบต่อไปคือเขามีสัญญากันอยู่ อ่าฮะ
ส่วนปศุสัตว์จังหวัดเนี่ยนะคะนายพลสมิทกลางนภาบอกว่าจากการตรวจสอบปรากฏเป็นการเข้าใจผิด ยังไง
คือความจริงแล้วมีการตกลงราคากันเมื่อห้าเดือนในราคาหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
ราคาตลาดตอนนั้นมันก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบบาท ผู้เลี้ยงไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ก็จะมีการหักต้นทุนไปหลังจากที่ขายแล้วนะคะ
ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ครบกำหนดในการจับหมูตามสัญญาของเขาเนี่ย กำหนดการจับของเขาก็คือหนึ่งกุมภาพันธ์ คือคือ เอาเหรอฮะอ่า
มีวันซื้อขายชัดเจน นะคะส่วนเจ้าของฟาร์มนางปรินทิพย์ศึกษาเนี่ยก็บอกว่าที่พูดมาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจให้ไปกระทบใคร ครับ
ไม่ได้มีเจตนาให้ใครเดือดร้อนเพราะยังต้องการทำอาชีพเลี้ยงหมูไปอีกนาน
แต่ก็ไม่อยากให้เกิดผลกระทบกับอาชีพก็ขอรับผิดชอบรับผิดชอบ
ที่พูดออกไปไม่หมดแล้วก็ยกมือขอโทษนะคะ
ที่ข่าวออกไปแล้วทำให้เกิดความเดือดร้อนค่ะ
ชาวบ้านพูดกันว่าหมูแพงซื้อกินไม่ไหวนู่นนี่นั่นกันอะ
เป็นคำข่าวแรงกระแสแรงว่าหมูแพงซื้อกินไม่ไหวแพงเกินอะไรอย่างนี้
หนูก็เลยเครียดหนูก็เลยเออเขียงไม่เชื่อดคนไม่ซื้อกิน
หมูหนูเลี้ยงแล้วจะเอาไปไหนหนูเป็นคนผลิตใช่ไหม
พูดจากใจจริงเลยไม่ได้ตั้งใจจะให้ใครเดือดร้อน
ไม่ได้ตั้งใจจะพาดพิงถึงใครเลย
ขอโทษนายกรัฐมนตรีขอโทษท่านอธิบดีกรมประสุทธิ์
ขอโทษพวกหมอพวกผู้บริหารพวกประสุทธิ์จังหวัดอำเภอทั่วไปทุก
คนอะ ให้ข่าวคลาดเคลื่อนอะ ขอโทษว่า
โอ้โหแต่ว่าตอนที่คุณป้าออกมาพูดออกมาแฉตอนแรกเนี่ย

คุณป้าบอกโอ้โหหมูเต็มฟาร์มเลยเนี่ย
แล้วไหนบอกว่าหมูขาดตลาดเนี่ย
ฟาร์มของป้ายังมีเป็นพันตัวแล้วไม่เห็นมาเอาสักที
ไม่ได้เป็นโรคด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ

ทีมข่าวของเราเดี๋ยวขออนุญาตทำกราฟิกให้คุณผู้ชมดู
ทำไมเจ้าของฟาร์มเขาถึงอยากขายเลยตอนนี้
นะคะก็เพราะว่าหนึ่งก็คือหมูในฟาร์มเนี่ยน้ำหนักมันครบแล้ว
ตามที่บริษัทกำหนดก็คือร้อยห้าสิบกิโลกรัม ครับ
แล้วถ้าเจ้าของฟาร์มขายหมูเอ่อไม่ขายเนี่ย
เขาก็จะต้องแบกภาระอาหารหมูอีกวันละหกตัน
ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ที่ครบสัญญา

ถ้าลองคำนวณดูเนี่ยนะคะฟาร์มหมูมี หนึ่งพันสี่ร้อย ตัว
ตัวหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลขายกิโลละหกสิบ
หนึ่งตัวก็จะได้เก้าพัน ครับ
ขายทุกตัวก็จะได้เงิน๑๒ล้าน
ล้านเพราะฉะนั้นเขาจะได้กำไรต่อตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
หลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว ถ้าขายวันนี้นะ ถ้าขายวันนี้ ครับ อ่าฮะ
แต่ถ้าครบสัญญาขายกับบริษัทเนี่ย
ในมุมบริษัทเขาก็บอกว่าต้องทำต้องขายตามสัญญาก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์

หมูก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกสามสิบกิโลต่อตัว
เพราะฉะนั้นหนึ่งตัวเนี่ยก็จะได้น้ำหนักตัวละร้อยแปดสิบกิโล
ขายกิโลละหกสิบบาทก็จะได้ตัวละหนึ่งหมื่นแปดร้อยบาท
ขายทุกตัวก็จะได้เงินรวมทั้งหมดเนี่ยสิบห้าล้านบาท
ฟาร์มจะได้กำไรน้อยลงนะคะก็คือหกร้อยบาท
หลังจากหักค่าใช้จ่ายต่างเพราะว่าอะไร
เพราะว่าสิบสามวันจากนี้ทางฟาร์มเองก็จะมีภาระค่าใช้จ่าย

คือหมูมันกินทุกวัน มันกินเยอะด้วยฮะ หมูมันกินทุกวัน
ขึ้นอ้วนขึ้นแต่ว่าค่าอาหารเนี่ยมันก็ต้องจ่ายอีกสิบสามวัน
ตันเขาบอกต้นทุนของฟาร์มก็สูงขึ้น
มันก็เลยเป็นประเด็นตรงนี้ออกมาใช่หรือไม่นะคะ
ในช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวต้องติดตามดูนะคะ
ทางบริษัทคู่สัญญาจะเพิ่มราคาให้กับผู้เลี้ยงตามความเหมาะสมได้ไหม
อันนี้เพื่อความเป็นธรรมด้วยอะไรด้วยหรือว่าจะมีทางออกแบบไหนอย่างไร
เพราะตอนนี้ถ้าดูอย่างนี้ภาระก็จะตกไปอยู่ที่ผู้เลี้ยง
ใช่ฮะแล้วก็เริ่มมีฟาร์มหมูที่ออกมาพูดถึงเรื่องภาระค่าอาหารหมูเนี่ย